นี่เป็นแนวคิดของรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะคะนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ที่บอกว่าจะแก้ไขปัญหาความยากจนปีหน้าเนี่ยอยากจะให้คนไทยพ้นจากความยากจนให้ได้ค่ะ
มาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะรองนายกสมคิดเนี่ยท่านได้กล่าวปราธกฐานะคะ
ในงานสัมมนาไทยแลนด์ สองพันสิบแปด เมื่อสองวันก่อน
ก็บอกว่าการแก้ปัญหาความยากจนของประเทศอยู่ระหว่างการพูดคุยกันค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ออกมาตรการมาดูแลเป็นพิเศษ
ที่ผ่านมาหารือกับทีมเศรษฐกิจว่าในปีหน้า
ต้องเร่งสร้างสภาพคล่องให้กับประชาชนในระดับฐานราก
ให้เกิดการจ้างงานมีเม็ดเงินหมุนเวียนสู่ระดับท้องถิ่น
มีแนวคิดจะนำเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีงบประมาณ สองแสนล้านบาท
ให้นำมาจ้างงานส่งเสริมให้เกิดวิสาหกิจชุมชนและการท่องเที่ยวระดับชุมชน
โดยให้อปทเป็นหน่วยงานหลักในการเสนอโครงการดีเข้าไปนะคะ
อกจากนี้ก็จะส่งเสริมเกษตรกรค่ะให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
โดยจะสั่งให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือธกส.
ปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำให้นะคะ
ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชชนิดอื่นแทนการปลูกข้าว
แล้วก็จะนำผลผลิตที่ได้มาขายผ่านร้านทงฟ้าประชารัฐ
ซึ่งปัจจุบันนี้การซื้อขายสินค้าผ่านออนไลน์มีเพิ่มมากขึ้น
ก็จะมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์รับไปดำเนินการในประเด็นนี้ค่ะ ครับ
คือที่อาจารย์สมคิดพูดเนี่ยท่านต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับว่า
พูดในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาล
ผู้ที่ต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ

ก็ต้องพูดถึงการขับเคลื่อเศรษฐกิจคุณเขียนมาสอน
รสมคิตบอกว่าปีหน้าเนี่ยมันมีโอกาสหลายสิ่งหลายอย่าง
ของประเทศไทยที่ต้องคว้ามาให้ได้
เป็นโอกาสที่เศรษฐกิจของประเทศจะเดินไปข้างหน้า
แต่จะเดินเฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ด้านบนเนี่ยไม่ได้

เพราะฉะนั้นจึงให้ทุกกระทรวงไปดูว่า

ลงไปถึงท้องถิ่นลงไปถึงชุมชนยังไงได้บ้าง
ถ้าทำได้เนี่ยเชื่อว่าคนไทยจะพ้นจากความยากจน

อันนี้คือเป็นวิสัยทัศน์ของคุณสมคิดนะ

เนี่ยท่านก็ลองแลกเปลี่ยนกันมา นักวิชาการ ด้านเศรษฐศาสตร์นะครับอาจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์เป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและการเมืองด้วย

นิยามคำว่าคนจนของรัฐบาลที่ให้ไว้เนี่ยคืออะไร
หากใช้เกณฑ์ผู้มีรายได้น้อย
มาลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการของรัฐ
จะมีกว่าสิบเอ็ดล้านคนนะคุณเขียนมาสอน

ถ้าจะทำให้หมดไป ภายในปีเดียว
เพราะมาตรการที่ผ่านมาจะเน้นบรรเทาความเดือดร้อนมากกว่า

เพราะฉะนั้นรัฐบาลควรเน้นไปที่การพัฒนาและให้ประสิทธิภาพ
หรือสร้างให้คนเหล่านี้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อย่างแท้จริง
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการลดความเหลื่อมล้ำ
ระหว่างคนรวยและคนจนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เห็นได้จากภาวะเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น
แต่เม็ดเงินส่วนใหญ่ยังกระจุกตัวไม่ได้กระจายเป็นวงกว้าง
ถ้ารัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
จะทำให้ปัญหาความยากจนหมดลงได้อย่างแน่นอน
แล้วก็ล่าสุดนะคะมีข้อมูลจากอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านก็โพสต์ในเฟซบุ๊กกันนะคะครับ
บอกว่าฝากข้อมูลไปให้รองนายกสมคิดดูหน่อย
เป็นการสำรวจคนจนของสำนักงานคณะกรรมการ
พัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
โดยเทียบเส้นยากจนจากรายได้ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อคนต่อเดือน
นี่คือเส้นความยากจนเนี่ยนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยมีคนจนเพิ่มขึ้นนะคะ
จากเดิมเนี่ย สี่ล้านแปดแสนคนในปี สองพันห้า
แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเก้าล้านหกแสนคน
นี่แหละค่ะ ปีเดียวถือว่าเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอ สมควรครับอืม

หัวหน้าภาควิชาเศรษฐศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์มเกษตร
ก็ให้ความคิดเห็นคล้ายอาจารย์สมชาย
ก็คือว่าการอัดเม็ดเงินหรือว่าเอาเงินไปให้เขาเนี่ย
แต่ไม่ได้สร้างโอกาสไม่ได้สร้างอาชีพที่ยั่งยืนเนี่ย

ก็ยังคงเป็นปัญหารวยกระจุกจนกระจายกันอยู่